สานทีมสัตวแพทย์ประจำอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะฮะพร้อมทีมงานคนอื่นๆเนี่ยเข้าช่วยเหลือลูกช้างป่าอายุประมาณหนึ่งปีมันพลัดตกไปโดยมีแม่ช้างคุณคอยเดินด้อมๆมองๆอยู่แบบนี้คอยเฝ้าระวังอันตรายแล้วแบบโอ้โหใครมาทำลูกช้างหรือเปล่านะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้ช่วงตีหนึ่งบริเวณท้ายรีสอร์ทในพื้นที่หมู่สองตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกนะครับนี่คุณคือมันมี
ปสรรคหลายอย่างหนึ่งสภาพอากาศทำให้ช่วยเหลือลูกช้างขึ้นมาได้ยาก
สองแม่ช้างมันคอยเฝ้าดูอยู่
จังหวะเจ้าหน้าที่ตัดสินใจจะเข้าทำงาน
แต่กลับถูกแม่ช้างวิ่งไล่เจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งหนีกันจ้าละวันเลย
โอ้โหมันไล่เลยคุณ
ไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปใกล้ลูกช้างมันเลยนะฮะ

มันร้องป้านป้านแบบนี้หูกลางหางชี้แบบนี้
แสดงมันวิ่งไล่ด้วยความโมโหนะครับ
ทีนี้ต้องเอายังไงดีวางแผนสิครับ
สัตวแพทย์หญิงชนัญญากาญจนสาขาหรือว่าหมอโบ
เป็นสัตวแพทย์ประจำอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแล้วก็ทีมผลักดันช้าง
รวมถึงทีมอาสาช่วยเหลือสัตว์ป่าเขาใหญ่เนี่ย

ต้องแบ่งการทำงานเป็นสามชุดทำงานนะคุณนะ
ชุดแรกนะทำอะไรรู้ไหมครับ
ขึ้นเขาครับ เพื่อไปทำแนวป้องกันโขลงช้างที่อาจจะตามลงมา ค่ะ
รัศมีห่างจากจุดนี้ประมาณหนึ่งกิโลเมตร

เพราะว่ากลัวว่าโขลงช้างพอได้ยินเสียงแม่ช้างมันร้องใช่ไหม
ช้างเขาอยู่กันเป็นโขลงอยู่กันเป็นฝูงแบบนี้
เขาจะลงมาอีกคุณลงมาสมทบกันอีกถ้าแม่ช้างร้องอย่างนี้นะฮะ
ที่สองคือชุดของคุณหมอโบเอง
จะเป็นทีมยิงยาสลบฮะเฝ้าระวังแล้วก็เช็คพฤติกรรมของสัตว์
ส่วนชุดที่สามคือทีมที่จะเอาลูกช้างขึ้นจากบ่อ
แต่ต้องได้รับสัญญาณนะว่าสามารถเข้าทำงานได้
โดยเมื่อหมอโบยิงยาสลบใส่แม่ช้างสามเข็มปักปักปักแล้วนะฮะ
แม่ช้างก็เริ่มยืนซึมแล้วคุณ
ยืนเฝ้าลูกอยู่ห่างที่ขอบบ่อนี่แหละครับ
ก่อนที่หน้าจะทิ่มลงไปชนขอบบ่อ

ส่วนขาหลังทั้งสองข้างพาดอยู่ขอบบ่ออีกฝั่ง
นี่แม่ช้างนะคุณเขาเฝ้าอยู่แถวบ่อเลย
แล้วก็ลูกช้างอยู่ข้างใต้เขาคุณดูสิ
จากนั้นเจ้าหน้าที่นำรถกระเช้าเข้ามาคล้องตัวแม่ช้าง
ยกขึ้นก่อนฮะยกขึ้นจากบ่อตรงนี้

แล้วก็ต้องนำขึ้นไปข้างบนเพื่อจะช่วยลูกช้าง
พอยกแม่ช้างขึ้นจากบ่อได้ปรากฏว่าคุณนะ
นี่แม่ช้างทำไมรู้ไหมฮะ

ทีนี้เอ้าจะช่วยลูกช้างแต่ต้องช่วยแม่ก่อนนี่คุณ
เอาดูจังหวะนี้หน่อยนะฮะ
ซี พี อาร์ หน่อย
ไปไปไปช่วย
ช่วยทุบหน่อยเร็ว ซี พี อาร์ หน่อยเร็ว

คุณผู้ชมไม่เคยเห็นแน่นอน ไม่เคยเห็น

ใช้แรงเท่าที่มีอยู่ในการปั๊มหัวใจนะฮะ

พอลูกช้างขึ้นมาได้มันร้องเรียกหาม
ทันทีคุณดู เดี๋ยวดูจังหวะที่ลูกช้างมันวิ่งขึ้น มาเนี่ย มันวิ่งขึ้นได้ปุ๊บนะมันวิ่ง ไปหาแม่เนี่ยเนี่ย คุณ ภาพ เหล่านี้ไม่ เคยเห็นแน่ เนี่ยมันวิ่ง วิ่งขึ้น ไปนะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้โห บอก ไม่ถูกเลยอะใช่
ไปหาแม่ด้วยสัญชาตญาณความเป็นลูกความเป็นแม่นะคุณนะ โอ้โหสุดท้ายนะปฏิบัติการในการ ใช่ค่ะ
ช่วยเหลือลูกช้างและแม่ช้างก็ทำสำเร็จ
สักพักหนึ่งแม่ช้างฟื้นขึ้นมาได้คุณ
สองแม่ลูกเดินกลับเข้าป่า

ท่ามกลางความดีใจแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยมาทั้งคืนของเจ้าหน้าที่
กลับไปนะลูกนะกลับเข้าป่าไปนะ
นี่ดูหมอโบสิปาดเหงื่อร้องไห้

เห็นภาพแบบนี้เนี่ยแล้วขอบคุณทุกคนเลย
เอาจริงนะข่าวนี้นี่คือหลายอารมณ์มากเลยนะ
จริง มันลุ้นมากสงสารกลัวระทึก
แล้วพอช่วยสำเร็จมันรู้สึกแบบ

ชีวิตของช้างนะสัตว์คู่แผ่นดินนะฮะ
โอ้โห เราดูน้ำตาจะไหลดีมาก
ข่าวนี้ดีมากจริงวันนี้ภาพดีมากเลย